กลับมาในช่วงนี้เตรียมท้องเอาไว้รอเลย เมนู เดี๋ยว ไม่ใช่ล้างอย่าง ท้องคุณเป็น เตรียมแล้วค่ะล้างท้องมาเมื่อสักครู่นี้เอา น้ำฉีด อ๋อ
จานเป็นชาม ได้ไง เอาน้ำ ฉีดฟอกสบู่ล้างท้อง ค่ะ ไม่ใช่ล้างอย่างนั้นแต่ก็เตรียม ตัวไว้นะครับเพราะว่าในช่วงนี้ของกินเพียบครับไปที่แรกก่อนที่จังหวัดนครพนมนะครับที่นั่นเนี่ยเขา
ไล่ล่าจับจักรจันทร์กันจับมาขายได้ตัวละประมาณ สองถึงสาม บาทนะครับ
แล้วก็เมนูของมันเนี่ยมหัศจรรย์พันลึกมากโอ้โหน่าทาน
เมนูตำปั่นตำป่นตำป่นจักรจันทร์ จานละ สามร้อยถึงสี่ร้อย แซ่บนัวเลยล่ะ
สร้างรายได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ
หากพูดถึงอาชีพเสริมยอดฮิตของชาวจังหวัดนครพนมในช่วงหน้าแล้งนี้
ต้องยกให้การออกล่าจักรจันทร์ขายตามภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะ
เพราะตอนนี้จักรจันทร์กำลังเป็นที่ต้องการของกลุ่มคนที่ชอบอาหารป่าเป็นอย่างมาก
หาทานยากหนึ่งปีมีครั้งเดียว
ส่วนใหญ่มันจะอาศัยอยู่ตามป่าเต็งรังที่มีความอุดมสมบูรณ์
ชาวบ้านจะใช้วิธีนำยางไม้ไปติดหรือออกส่องหาในเวลากลางคืน
ก่อนนำไปขายให้บรรดาพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดเพื่อขายต่อให้ลูกค้า
ซึ่งก็สร้างรายได้ในช่วงหน้าแรงให้ชาวบ้านได้วันละ สามถึงห้าพัน บาท
ขณะพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดเทศบาลตำบลนาแกบอกว่า
จักรจันทร์ตัวเมียจะขายดีกว่าตัวผู้ค่ะ เพราะมีไข่และรสชาติอร่อยกว่า
เห็นตัวเล็กๆแบบนี้ราคาก็ขึ้นอยู่กับขนาดตั้งแต่ตัวละหนึ่งบาทไปจนถึงสามบาทค่ะ
ขายเป็นตัวตัวละบาท จ้ะ ตัวละบาท ตัวละบาท อ๋อ
ขายขายดีไหมป้า ขายดี เป็นอาหารของอีสานขายดี
ราคาแพงไหมครับเนี่ยเรารับมาแพงไหม
โลหนึ่งแปดร้อยแต่ว่ามาขายตัวละบาท โลหนึ่ง ก็ได้กำไรเป็นร้อยเดียวไม่ได้เยอะ อืมได้ กำไรไหมเมนู

ทอดตำแจ่ว แกงใส่ผักหวานยิ่งอร่อยจ้ะเมนูนะ
นานไม่ถึงได้ครั้งหนึ่งนะครับ ปีหนึ่ง
ปีละครั้งมีปีละครั้งจ้ะ จ้าฤดูกาลอันนี้ก็เพิ่งจะมีได้สี่วัน ถือว่าเป็นฤดูกาลเขาเลย
แล้วอายุมันก็สั้นอีก เออขายดีเป็นที่หนึ่ง ถือว่าขายดีไหมครับ
ส่วนมากลูกค้าทางไหนมาซื้อมั่ง แถวอีสานนี่แหละค่ะนาแก
ร้านอาหารมีไหม ไม่มีร้านอาหารแต่ว่าเป็นคนอีสานทั่วๆไป จ้ะ โตไม่ได้มันแพง สุดอาหารอันนี้มันอาหารสุดยอดอันนี้นะ
สุดยอดอร่อย
ส่วนเมนูจักรจันทร์สุดแซ่บที่ได้รับความนิยมตามร้านอาหารมากที่สุด
คือตำป่นจักจั่นที่ใส่เครื่องปรุงทั้งพริกน้ำปลาต้นหอม และที่ขาดไม่ได้คือมะม่วงเปรี้ยวค่ะ
ตำจนได้ที่จะได้ตำป่นจักรจันทร์รสแซ่บนัวตามฉบับเมนูเด็ดคนอีสาน
นอกจากนี้ยังมีเมนูคั่วแกงทอดแล้วแต่ความชอบ ราคาจานละ สามร้อย
ทำอะไรกินได้บ้างครับจักรจันทร์ ส่วนมากก็ ป่นจักจั่นแล้วก็คั่ว ให้มันสุก แกงจักจั่น แล้วแต่ใจที่เขาทำอย่าง ตำป่น แกง แกง แล้วแต่ชอบเนาะ เด็ดสุดคือตำ อร่อยเนาะ
นอกจากจักรจั่นแล้วในตลาดสดเทศบาลตำบลนาแก่
ซึ่งเป็นตลาดศูนย์กลางอาหารพื้นบ้านที่สำคัญของจังหวัด
ยังมีพ่อค้าแม่ค้านำอาหารป่าไปวางขายเต็มไปหมด
ทั้งไข่มดแดงเอ่ยแมงแคงเอ่ยและผักหวาน
เรียกว่าของเด็ดคนอีสานทั้งนั้น
แลงนี้ใครสนใจเมนูอาหารป่าแวะไปได้ที่ตลาดสดเทศบาลตำบลนาแก่

สิงคโปร์แต่ไม่รู้ทำไมต้องไปตรังเหมือนกัน ลอดช่องสิงคโปร์ ขายที่ตรัง แล้วก็เป็น เมนูที่เป็นสูตรเด็ดของทางร้านนะคะ ที่ขายกันมารุ่นสู่รุ่นแล้วบอกเลยว่าร้านนี้เด็ดมากไม่ธรรมดาส่วนจังหวัดลำปางพาไปทานข้าวแคบหรือว่าข้าวเกรียบงาดำสูตรของแม่เฒ่าไทยอยู่ที่ นี่ก็มีที่เมือง ไทยก็มี ครับ
นางศรีวันอินตะขันอายุห้าสิบสามปีลูกสาวคนโตของแม่อุ๊ยตวนบอกว่า
แม่อุ้งตัวเนี่ยหยุดทำข้าวแคบขายมาตั้งแต่อายุ แปดสิบห้า ปีแล้ว

จึงสืบทอดแล้วก็ทำข้าวแคบต่อเนื่องมาจากสูตรของคุณแม่นั่นเอง
ทุกวันนี้ต้องทำข้าวแคบทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยนะคะ
เนื่องจากว่ามีคนสั่งทำจำนวนมาก
เพื่อเตรียมไว้ทำบุญแล้วก็เอาไว้ต้อนรับลูกหลาน
ที่จะมาเที่ยวสงกรานหรือว่าปีใหม่เมืองที่จะถึงนี้
หลังจากไปทำงานกันที่ต่างจังหวัดต่างภูมิลำเนากันไปนะคะ
สำหรับข้าวแคบสูตรแม่อุ๊ยตวนจะไม่ใช้แป้งข้าวเหนียวมาทำ
แต่จะนำข้าวเหนียวนี่แหละค่ะมาบดกับเครื่องบดโบราณบดด้วยมือ
แล้วแผ่นข้าวแคบมันจะบางค่ะ
นำไปปิ้งกับไฟอ่อนก็จะมีสีเหลืองอ่อนทองแบบนี้
กลิ่นก็จะหอมด้วยหากนำมาทอดกับน้ำมันที่ร้อน
อย่างที่เห็นมันก็จะบานเป็นแผ่นใหญ่ขึ้น
แต่น้ำมันที่ใช้ทอดข้าวแคบจะต้องเป็นน้ำมันหมูเท่านั้นนะคะ
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าใช้น้ำมันพืชทอดเนี่ยมันจะอมน้ำมัน
และทำให้รสชาติไม่อร่อยไม่กรอบเหมือนใช้น้ำมันหมู
นี่ก็อีกหนึ่งอย่างที่น่าทานนะ
ใช่แล้ว ค่ะไปต่อกันเลยกับอีกหนึ่งของหวาน เวลาแบบนี้
ลอดช่องสิงคโปร์เจ้าดังจังหวัดตรัง
ใครที่ผ่านไปผ่านมาบริเวณสี่แยกวังตอถนนวิเศษกุล

ก็จะเห็นรถสามล้อพ่วงข้างจอดใต้ต้นไม้แบบนี้
มีโต๊ะพร้อมกับเก้าอี้ให้ลูกค้าที่หนีร้อน
ได้นั่งซดลอดช่องสิงคโปร์หวานเย็นแบบชื่นใจชื่นใจ

ดิฉันอยากลองทานดูเหมือนกันนะนี่ให้ดู
ลักษณะลอดช่องของเขาจะไม่ใช่สีเขียว โอ้โฮ ใช่ใช่ใช่
แล้วก็จะเป็นเหมือนน้ำเชื่อมน้ำกะทิไหมดิฉันก็ไม่แน่ใจ

บางคนเขาบอกว่าทานกัน สองถึงสาม ถ้วยเลยนะอากาศร้อนแบบนี้
ก็ซดกันให้หายกระหายน้ำกันไปเลย
อดช่องเจ้านี้ขายมาสองรุ่นแล้วค่ะ
ตั้งแต่ใส่รถเข็นขายถ้วยละห้าบาท
จนมาถึงรุ่นของนางศรีนวลใจตรง
ก็เปลี่ยนมาเป็นรถสามล้อพ่วงแบบที่เห็นจนถึงปัจจุบัน
นี่หน้าตาของลอดช่องสิงคโปร์ร้านนี้คุณผู้ชม
นี่ไงมัน จะไม่สีเขียว จะไม่ค่อยเหมือนกับที่เราเคยเห็น

เออมันเป็นน้ำไม่ใช่น้ำกะทิด้วยนะ

เป็นลอดช่องน้ำเชื่อมแบบชื่นใจชื่นใจอะไรประมาณนี้

ใช่แล้วคือปัจจุบันเนี่ยขายอยู่ถ้วยละสิบบาทนะคะ
อดช่องของที่นี่เขาทำขายแบบวันต่อวัน
เส้นมันจะเหนียวนุ่มอร่อย

ทำให้ลูกค้าพากันมาซื้อคนละ สองถึงสาม ถุง
ตู้เย็นทิ้งไว้ทานช่วงหน้าร้อนแบบนี้

จากนี้อย่างที่บอกไปที่ร้านก็ยังมีอย่างอื่นขายด้วยนะคะ
มีสาคูไส้กุ้งรสชาตินี่เนียนนุ่มไส้แน่น
แล้วก็ขนมเปียกปูนค่ะอย่างที่เห็นกันไป
ให้ลูกค้าได้เลือกชมเลือกชิมกันตามชอบ

อ่านซะเหมือนลงพื้นที่ไปทานเองเลยนะ
อยากจะลองลงพื้นที่ไปทานดูเหมือนกัน
จังหวัดตรังนะคะหรือว่าผู้สื่อข่าวที่อยู่ที่นั่นก็ฝากซื้อมาได้
แต่กว่าจะมาถึงดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสภาพลอดช่องจะเป็นยังไง

หน้าตามันน่าทานมันเหมือนล็อกช่องสิงคโปร์ที่เราเคยเห็นปกติ
ที่เราเห็นทั่วไปก็จะเป็นเส้นสีเขียวสีชมพูบ้าง
เออแต่ว่าอันนี้เป็นเส้นใสขาว

โปะน้ำแข็งลงไปมันคลายร้อนได้อย่างดีเลยทีเดียว
หน้าร้อนแบบนี้ขายดีแน่นอนบอกเลย
เอาล่ะคุณผู้ชมมาจัดเต็มจัดหนักกันหน่อย
ก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ครับ
เดี๋ยวจะพาไปทานกัน ที่จังหวัด ชัยนาท เอาให้หนักเลย
ทานกันให้อิ่มกันไปเลยทั้งวันเลยทีเดียวครับ

ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ

ชามมาเริ่มเทิมแบบนี้เขาบอกว่าทานคนเดียว

ทานวันนี้อิ่มฟรีถึงปีหน้าสโลแกน

เอาล่ะร้านแห่งนี้เขามีชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวทวดพันธุ์นะครับ
ตั้งอยู่ริมทางหลวงหมายเลขสามสิบสองถนนชัยนาศสุพรรณบุรีขาล่อง
หลักกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสามถึงหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ พื้นที่หมู่หนึ่งตำบลชัยนาท

บอกกันละเอียดขนาดนี้ต้องไปถูกแล้วล่ะ

ซึ่งเป็นร้านของคุณอาทิตย์จำสว่าง
ชายหนุ่มผู้หลงไหลในรสชาติของก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ก็หันมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือกับเพื่อนคุณอาทิตย์เนี่ย
เล่าว่าแนวทางแนวคิดในการทำก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์เนี่ย

โดยทดลองนำชามใหญ่เส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบห้า เซนติเมตร
มาใส่ก๋วยเตี๋ยวบริการลูกค้าที่มากันแบบเป็นครอบครัว

จากนั้นทางร้านจึงเพิ่มจำนวนชามยักษ์ให้มากขึ้น
จนกลายเป็นสัญลักษณ์ของร้านไปแล้วครับ ค่ะ
อยากจะดึงดูดลูกค้าให้มาทานกัน
ก็เลย เล็งเป็นชามยักษ์แล้วก็ให้ทั้งบ้านและครอบครัว
ถ้ามาเป็นครอบครัวอะไรอย่างนี้ครับมันจะสนุกสนานตักแบ่งกันอะไรอย่างนี้ก็โอเคครับ

เห็นมีเส้นหลายชนิดเลยมีอะไรบ้างเอ่ยที่เราเสิร์ฟ
เส้นก็มีบะหมี่เหลืองวุ้นเส้นเส้นเล็กเส้นใหญ่มีทุกเส้นนะครับ
แล้วก็ถ้าลูกค้าต้องการอะไรก็ในในในถาดเนี่ยจะมีอยู่ห้าเส้น
ลูกค้าเลือกได้เลยว่าไม่ไม่อยากได้เส้นอะไรก็เราจะทำให้ครับ
อย่างที่บอกนะครับจุดเด่นของก๋วยเตี๋ยวเรือชามยักษ์ก็คือหากมาเป็นครอบครัวเนี่ย
ทุกคนก็จะมีส่วนร่วมในการปรุงแล้วก็ทานไปด้วยกัน
เพิ่มความสนุกสนานแล้วก็ความอบอุ่นภายในครอบครัวด้วยนะครับ
รสนั่นเองเลือกเส้นได้ด้วยไม่ต้องแย่งกันทาน
หรือจะมากันแบบเป็นกลุ่มเพื่อนก็สนุกเหมือนกันนะครับ
เขาบอกว่าประหยัดกว่าสั่งคนละชามเพราะว่าราคาก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์อยู่ที่ชามละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเอง ค่ะ
ในหนึ่งชุดเนี่ยมีเส้นก๋วยเตี๋ยวให้เลือกห้าแบบ

กินกันได้มากถึงสิบคนแหละก้อนหนึ่งก็คนหนึ่งประมาณนั้น
ถ้าเฉลี่ยออกมาแล้วก็ตกคนละ ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมครับ
นอกจากนี้ยังมีเมนูก๋วยเตี๋ยวยำกับลวกจิ้มให้อีกด้วย
ใครผ่านไปแถวนั้นก็ลองไปแวะชิมกันได้นะครับ
ร้านนี้เขาเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็น
ขายทุกวันนะครับไปลองลิ้มชิมรสกันได้
โอ้โหขอสักสามเส้นคนเดียวได้ไหมคะ

วุ้นเส้นก็ได้นะถ้าคุณใบตองทานไหว

อย่างที่บอกไปว่าทานวันนี้อิ่มฟรีถึงปีหน้ากันไปเลย

ไม่หมดยังไม่หมดโอ้โหในช่วงนี้

ตลอดกินมาแล้วค่ะคุณยุธยาตุ้มมีจะพาคุณผู้ชมและเราสองคน
ไปทานอาหารอร่อยนะคะริมแม่น้ำโขง
มีทั้งปลาแม่น้ำโขงแล้วก็หมูหันด้วย

อันนี้คุณชนะหารเหมือนอยู่เหมือนหมู
อยากรู้ว่าจะมีเมนูอะไรเด็ดกันบ้าง

ติดตามกันได้ในช่วงของตลอดกินค่ะ

ต้องบอกว่าน้ำในแม่น้ำโขงไหลแรงมากครับเพราะว่าช่วงมีนาเมษาน้ำจะลดระดับ

ที่นี่จึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับ

แล้วก็มากินอาหารแม่น้ำโขงนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นปลากดปลาคลังนี่โอ้โหวันนี้

แต่ว่าที่นี่มีของดีมากกว่าปลาแม่น้ำโขง
แต่จะเป็นอะไรนั้นเขาบอกว่าหุ่นเหมือนผมนี่แหละ

น้ำลดกลายเป็นที่ท่องเที่ยวพักผ่อน

ที่นี่นอกจากปลาแม่น้ำโขงขึ้นชื่อแล้ว

ขนาดกำนันตำบลนี้นะครับ
ก็ยังย่างหมูหันเหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูนะครับนี่
สวัสดีครับกำนันครับ ต้องบอกเลยว่าหุ่นกำนันเนี่ย ก สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นเพื่อนกับน้องๆเนี่ยนะครับ
โอ้โหนี่ สุดยอด

น้องหมูหันเนี่ยนะครับที่แก่งกระเบาเนี่ยมันแตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้างครับ
ครับ ที่แก่งกระเบานี้เขาใช้หมูพื้นบ้านครับ
ถ้าเป็นภาษาอีสานเรียกหมูกี้หมูดำ
รู้สึกไงบ้างครับที่ตัวเองเนี่ยก็ขายหมูหัน
มีคนทักไหมครับว่าหุ่นเราเนี่ยก็เหมือนหมูเหมือนกัน
มีเยอะครับมีเยอะเป็นสัญลักษณ์เลยครับ
สัญลักษณ์กินแล้วก็สมบูรณ์นะครับ
กินหมูหันทานหมูหันอาจจะได้หุ่นแบบนี้เลยครับ
สำคัญคือต้องเป็นหมูกี้ที่เลี้ยงตามบ้านแบบธรรมชาติ

ร้านสิริชัยหมูหันแก่งกระเบาของกำนันตะบนโป่งขาม

ก็เป็นอีกหนึ่งร้านหมูหันขึ้นชื่อครับ
เราไปดูดีกว่าว่าเขามีสูตรเด็ดอะไร
ต้องบอกว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดานะครับ

เป็นแม่กำนันหรือว่าภรรยากำนันนี่แหละค่ะ

แต่ว่าที่แน่เนี่ยก็คือเป็นคน ปรุงน้องหมูของเราเนี่ยครับ

ในร้านเรานะคะจะเป็นสูตรลับเฉพาะ
ส่วนมากก็เน้นพวกสมุนไพร
อย่างเช่นมีตะไคร้กระเทียมเต้าเจี้ยว
พริกไทยป่นแล้วก็เกลือค่ะ

มันจะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะรสชาติจะ เน้นเข้มข้นค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ
โอ้โหตอนนี้กำลังขยันขันแข็งเลยเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกไงบ้างที่ได้มาทำหมูหันเนี่ยครับ
ก็รู้สึกดีแล้วก็ร้อน

แน่นอนตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้ก็ร้อนมากเหมือนกันนะครับ
มีเทคนิคยังไงบ้างครับในการทำหมูหันให้ออกมาสวยแล้วก็อร่อยด้วย
ถ้าหมูลงใหม่ก็ช้าหน่อยถ้าใกล้จะสุกอย่างนั้นก็เร็วขึ้น

อย่างที่บอกครับมาที่นี่ก็ต้องได้กินปลาแม่น้ำโขง
วันนี้มีทั้งปลาคางเนื้อหวานไม่มีกลิ่นสาบโครน
เอกลักษณ์โดดเด่นของปลาแม่น้ำโขงเขาแล้วครับ
เรียกว่าทำอะไรก็อร่อย วันนี้ทำต้มยำปลาคลังรสแซ่บไปเลย
อกจากนี้ยังมีปลาเนื้ออ่อนทอดกรอบเป็นปลาที่ได้มาจากแม่น้ำโขงเช่นกัน
คลุกเคล้ากระเทียมบวกกับพริกไทยหอมกลุ่นทอดกรอบชนิดที่ว่ากินได้ทั้งตัวเลยครับ
คุณชนะกับคุณใบตองครับผมรู้นะครับว่าคุณคิดอะไร
คุณจะบอกว่าหมูกำลังจะกินหมูใช่ไหม
แต่มาเจอหมูหันแก่งกระบอกกรอบแบบนี้นะครับอดใจไม่ไหว
หมูกินหมูก็ช่าง จะกินครับ

คนเดียว ถูกต้องเราได้ทำการแช่งไว้เรียบร้อยแล้ว
แต่น่าทานนะ ใช่มีคนบอกว่าอยากทานคุณหมูคุณชนะหัน
หมูชนะหันสิ หันซ้ายหันขวาพอแล้วหันจนเมื่อยคอแล้วเนี่ย